ต่อเนื่องเลยนะคะคุณผู้ชมคนขับรถแท็กซี่บอกว่าอยู่ไม่ไหวแล้ว
กลัวเหลือเกินต้องไปแจ้งความไว้ที่สนที่สพพระประแดงนะคะ
เป็นเหตุการณ์ตัวเองเนี่ยขับรถโดยสารเนี่ยคือรถแท็กซี่เนี่ย
ไปส่งผู้โดยสารพอส่งเสร็จปุ๊บมีรถกระบะค่ะ
ขับตามมา รถกระจกเอาหนังสติ๊กขึ้นมาทำท่าจะยิงข่มขู่
เขาก็กลัวสิกลัวสิว่าจะเกิดเหตุการณ์ไม่ดีกับเขาขึ้น
ก็เลยไปแจ้งความดูคลิปต้นเรื่องกันหน่อยค่ะ
เนี่ยค่ะคุณผู้ชม เป็นเหตุการณ์รถกระบะส่งของนะคะ
ก็พยายามขับปาดหน้ารถแท็กซี่แล้วก็คนกับรถกระบะค่ะ
รถกระจกลงต่อว่าก่อนเลยนะแล้วยกหนังสติ๊กทำท่าจะยิง
ยิงใส่คนขับรถแท็กซี่คนขับรถแท็กซี่เนี่ยจังหวะเนี้ย
คุณคนขับรถแท็กซี่ถึงขั้นต้องหมอบลงพื้นนะคะ
เพราะดีมากที่ไม่เกิดอุบัติเหตุทีนี้หลังเกิดเหตุนะคะ
เราก็เลยไปพูดคุยสอบถามกับคนขับรถแท็กซี่
ชื่อว่าคุณเศรษฐารอดอนันต์คุณเศรษฐาบอกว่า
ไปแจ้งความไว้แล้วที่สพพระประแดง
เขาเล่าบอกว่าตัวเขาเองขับรถมาส่งผู้โดยสาร
บริเวณหน้าห้างสรรพสินค้าริมถนนสุขสวัสดิ์ขาออก
พอส่งเสร็จปุ๊บรถกระบะคู่กรณีมาเลยค่ะ
ขับรถมาจอดด้านหน้าแล้วทำให้เขาออกไปไม่ได้
รถด้านหลังก็บีบแตร่ใส่เขาทำไงเขาก็เลยกระพริบไฟ
กระพริบไฟใส่รถกระบะหลายต่อหลายครั้ง
หลังจากนั้นเขาก็เลยออกจากจุดหน้าห้างสรรพสินค้าได้
แล้วขับไปได้สักพักกระบะคันนี้ขับตามมาเลยค่ะ
ขับมาปาดหน้าแล้วภาพก็เป็นที่คุณผู้ชมเห็นนี่แหละค่ะ
ตามคลิปเลยเอาหนังสติ๊กขึ้นมาทำท่าจะยิง
คุณเศรษฐาบอกว่าคือก็พยายามสังเกตเข้าไปในรถกระบะคันนี้คุณเห็นไหมเนี่ย
กระบะคันนี้ค่ะเบาะด้านข้างคนขับเนี่ย
มีเด็กแล้วก็ผู้หญิงนั่งอยู่ด้วยน่าจะเป็นลูกแล้วก็ภรรยาของเขา
เหตุการณ์นี้คนขับรถแท็กซี่บอกว่าตกใจหวาดกลัวก็เลยตัดสินใจ
ไปแจ้งความกับตำรวจไว้แล้วนะคะ
แล้วเดี๋ยวตำรวจบอกว่าก็จะเรียกคนขับรถกระบะมาสอบสวนต่อไปว่า
คุณไปทำแบบนี้กับเขายังไงคือลักษณะข่มขู่นะ